เอามาดูเหตุอุกอาจที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยค่ะ
สองพี่น้องผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่คนหนึ่งอายุยี่สิบสาม
นั่งคุยกับเพื่อนที่ห้องโถงในบ้าน
จู่มีคนร้ายค่ะขับรถกระบะมาเรียกคนพี่ก่อนเลย
ออกไปหน้าบ้านคนน้องตามไปปรากฏว่าถูกยิงตายทั้งคู่

ล่าสุดค่ะตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สามคนนะคะนี่ค่ะ
เดินทางไปโรงพักแบบนี้ตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำ
เพื่อที่จะเอาให้แน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เป็นคนร้ายที่ไปก่อเหตุอุกอาจจริงหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากพันธุ์ตำรวจเอกชาติชายชนะสิทธิ์
เป็นผู้กำกับสพปากพยูนค่ะ
นำตัวผู้ต้องสงสัยสามคนที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนร้าย

คนน้องก็คือนายเศรษฐวิทย์ศักดิ์ยิ่งยงอายุยี่สิบสามปี
คนพี่ก็คือนายสุภกิจศักดิ์ยิ่งยงอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
แล้วก็เป็นลูกชายอดีตสมาชิกสภาเทศบาลอ่าวพยูนด้วย
ทั้งสองพี่น้องเสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวได้สอบถามทั้งสามคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ทั้งสามคนอ้างบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วถามว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นจุดไหนอย่างไรเมื่อไหร่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มของคืนวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
แม่ของผู้ตายก็คือคุณนัทพัฒน์ศักยิ่งยงอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลอ่าวพยูน
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเธอเองนอนอยู่ในห้องนอน
ส่วนลูกชายทั้งสองคน นั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ในห้องโถงที่บ้านแบบนี้
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมสักพักหนึ่งคนร้ายขับรถกระบะไปจอดหน้าบ้าน
ตะโกนเรียกเลยค่ะเรียกคนพี่เนี่ยนายสุภกิจออกไปก่อน

ไม่นานนักแม่เล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แล้วดังขึ้นหลายนัดตามมาพอสิ้นเสียงปืนปุ๊บ
แม่ออกไปดูเห็นลูกชายนอนจมกองเลือด
แล้วนะคะส่วนคนร้ายเองก็ขับรถกระบะ

แต่ตอนนั้นคือมันทั้งเสียงปืน
อยู่ก็เขาก็คงแบบว่าทางนี้ยิงปืนมาทางนี้ก็คงยิงตัวอะไรอย่างนี้

ขณะนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกอะ
นอนกองอยู่ข้างหน้าน่ะคือมองไปข้างหน้าบนถนนอะ
นอนไว้บนถนนที่ที่มีรถอยู่มันห่างกันประมาณสักสิบเมตรยี่สิบเมตรอะ
แต่ที่ลูกนอนอยู่ตรงนี้สองคน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นลูกอะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติผู้ตายทั้งสองคนนะคะ
พี่ชายเนี่ยเพิ่งศึกออกมาจากการบวชเป็นพระได้เก้าวัน
ส่วนตัวน้องชายเนี่ยเคยถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหายาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นานค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่ไล่ล่าคนร้ายที่ขับรถกระบะ
ก่อยิงพี่น้องสองคนนี้นะคะ
มีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานกันเพิ่มเติมค่ะ